คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่อุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะคนเป็นญาติกันแท้ค่ะ
ยิงกันตายเลยนะคะคือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่า
ตัวผู้เสียชีวิตมาต่อว่าเขาว่าเขาเป็นภาระของครอบครัว
เคยเอาเสียมตีหัวจนเขาเย็บไปเจ็ดเข็มเขาเก็บความแค้นฝังเอาไว้ในใจ
แต่ประเด็นที่ตามมาก็คือคนก่อเหตุเขายอมรับว่าเขาเสพยาบ้า
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวไปด้วยเมาด้วยไงคะก็เลยก่อเหตุเอาปืนยิงอะค่ะ
คนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นลุงนะคะ ตัวผู้เสียชีวิตมีศักดิ์เป็นน้องเขยนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนช่วงกลางวันวันนี้ตำรวจไปจับแล้วก็นำตัวไปทำแผน
ตำรวจสพนแสงค่ะนำตัวนายอภิชาติอายุยี่สิบเจ็ดปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่สี่
บ้านหนองบัวตำบลนาดีอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
นายอภิชาติเอาปืนเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ค่ะ
ยิงนายฮิรันอัศดงอายุสี่สิบเก้าปียิงที่บ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่านายฮีรันเนี่ยเสียชีวิตตอนที่ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
อายุจะต่างกันแบบนี้นะคะแต่ว่านายอภิชาติคนก่อเหตุเนี่ย
อายุยี่สิบเจ็ดมีศักดิ์เป็นลุงจริงจริงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
คือเมื่อคืนนี้ตำรวจสพหนองแสงได้รับแจ้งเหตุก็เลยรีบไปตรวจสอบนะคะ
คือจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะตอนที่ตำรวจไปถึง
ญาตินำคนที่ถูกยิงส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไปเสียชีวิต
ดังนั้นสิ่งที่ตำรวจเห็นก็คือเห็นแค่รอยเลือด รอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะคะ
จากหน้าบ้านไปถึงหน้าบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อยู่ห่างกันประมาณสามสิบเมตร ทีนี้ค่ะ
สภาพศพของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนองแสง ร่องรอยการถูกยิงเป็นแบบนี้นะคะ
คือมีร่องรอยรูกระสุนลูกปลายที่แผ่นหลังด้านขวา กระสุนเนี่ยมีทะลุที่บริเวณไหปลาร้า
ที่หน้าอกด้านซ้ายด้วย และคนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นลุงอะนะคะ
แล้วก็เป็นคือเป็นพี่ชายแท้ของภรรยาผู้ตายอะ
คนก่อเหตุพอยิงเสร็จคือวิ่งหนีไป
ตำรวจสพนแสงปิดล้อมสิบสองชั่วโมงจับได้
เดินโซซัดโซเซออกมาจากป่าอ้อยท้ายหมู่บ้านนะคะ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปห้ากิโล
ไปขอข่าวขอน้ำชาวบ้านเขากินสุดท้ายโดนจับได้
ไปค้นหาปืนบอกว่าปืนอยู่ในไร่อ้อยอยู่ในพื้นที่ที่เขาแบบไปซ่อนตัวนะ
ก็ได้ปืนของกลางนำตัวไปที่โรงพักนะคะ
แล้วก็วันนี้ทำแผนต่อ ตำรวจนำตัวไปทำแผนแล้วคุณยายของคนก่อเหตุ
คุณยายลำดวนโสภาอายุหกสิบสอง ร้องไห้แบบนี้ ร้องไห้ไปด้วย
ตะโกนด่าหลานไปด้วย ว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบไร้เหตุผลแบบนี้นี่นะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายค่ะ คุณแม่หนูฤทธาพรมอายุหกสิบแปด
นี่คือผู้ก่อเหตุไปขอขมานะคะนำจานดอกไม้ขันห้าค่ะ
ไปขอขมาอ้างว่าโมโหเมาด้วยฤทธิ์ยาบ้าฤทธิ์เหล้าขาว
แต่แม่ผู้ตายบอกไม่อะแม่ไม่ให้อภัยเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะ
เลี้ยงขาลูกแม่ มันก็หาเลี้ยงหาเสียอยู่ ก็อยากต้องหัวมันครับคุณ หัวมันเป็นหยัง มึงมึงว่าเขา

ขามึงบอกแม็ก แล้วผู้ใดมาฆ่ามึง

ฆ่ามึง เพราะว่าผมปากเลย มึงเห็นไปบัดนี้กู

มึง
ใช่ค่ะเขาบอกเขาไม่ให้อภัยนะคะ

เขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายมีศักดิ์เป็นน้องเขย
ชอบต่อว่าเขาหาว่าเขาเป็นภาระของครอบครัว
ปีก่อนเคยถูกผู้ตายเอาเสียมตีหัว
เลือดอาบเย็บไปเจ็ดเข็มก็เลยเจ็บใจแค้นมาแค้นมาตลอด
เขาอ้างว่านี่แหละคือมูลเหตุจูงใจที่เขาก่อเหตุนี้นะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะคะ
ส่วนข้อหาเรื่องของยาเสพติดต้องรอผลการตรวจปัสสาวะเพื่อยืนยันนะคะ
แต่เจ้าตัวก็รับสารภาพแหละว่าก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไป
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวผสมไปด้วย
ทีนี้ค่ะคนที่เศร้ามากก็คือภรรยาของผู้ตาย
ซึ่งเป็นน้องสาวของคนก่อเหตุ
นางสาวพรนิพาอายุยี่สิบสามปีนะคะ
บอกว่าพี่ชายเธอเนี่ยนะที่ก่อเหตุเนี่ยนะเสพยาบ้าตั้งแต่อายุสิบสี่
จนตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดอะค่ะ เสพยาบ้ามาตลอด
มีอาการทางประสาทคือหลอน
ก่อนเกิดเรื่องพี่ชายมาขอเงินเธอกับยาย
บอกว่าจะขอเงินหน่อยจะไปกรุงเทพ

ตอนนี้โควิดสิบเก้าไปก็ไม่มีงานทำ
พี่ชายเธอเนี่ยนะเห็นสามีเธอเดินมาทางหลังบ้าน
ไปคว้าปืนเลยแล้วยิงใส่สามีเธอเลย
ใส่ทางด้านหลังสามีเธอก็วิ่งหนีไปพี่ชายก็ไล่ยิงไป
จนสามีไปล้มอยู่ที่หน้าบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็รีบพาส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตระหว่างทาง
นี่นะคะแล้วเลือดก็เลยเป็นทางเลยตามที่ตำรวจบอกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอะ
เลือดเป็นทางตั้งแต่ที่บ้านที่เกิดเรื่องไปจนถึงหน้าบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นางสาวพรนิพาบอกว่าเสียใจมากนะคะสามีเธอต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของพี่ชายเธอ
เพราะตอนนี้ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วอะแต่ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงนางสาวพรนิพาดูค่ะ
เสียใจที่สุด คนครอบครัวเดียวกัน ไม่คิดว่าฝันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ครับ ค่ะก็ไม่คิดไม่ฝันมันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีลางสังหรณ์
ช่วยพูดให้ฟังหน่อยครับ เป็นทำกับข้าวหม้อหม้อกับข้าว วันไหนครับ
ประมาณก่อนเสียชีวิตหนึ่งวัน ครับ ความใส่เตาฟืน
หม้อหม้ออะไรครับ หม้อเราใช้เตาฟืนค่ะบ้านนอกค่ะหม้อหุง
หม้อเรานี่แหละคว่ำ อ๋อ คว่ำลงเฉย จะ เราจับแล้วคว่ำเลย
กี่ครั้งครับ ครั้งครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งหนึ่ง ตอนเย็นหรือตอนเช้าครับ
ตอนช่วงเช้าค่ะ เราหอนใจไหมตอนนั้น ไม่ ก็คิดว่าคิดคิดว่ามืออ่อนหรืออะไรยังไง
แต่ว่าแต่ว่าพอมาเกิดเหตุแล้วถึงถึงมาย้อน นี่นะคะเธอบอกว่า
แต่มันก็มีลางบอกเหตุอยู่นิดนึงเหมือนกันช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
มีนกแสกมีอีกามาวนที่บ้านบินวนอยู่ที่หน้าบ้านร้องดังเลย
จนเธอทำหม้อกับข้าวอะร่วงหลุดมือเนี่ยนะคะเธอเลยบอกไม่แน่ใจ
ว่าเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าอะนะส่วนคุณแม่ของผู้ตายนะคะ
คุณแม่หนูฤทธาพรมอายุหกสิบแปดเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเสียใจมาก
เสียใจจนร้องไห้เป็นลมอะค่ะเพราะว่ามีลูกชายแค่สองคน
ผู้ตายเป็นลูกชายคนโตเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ดื่ม
อะไรเลยนะขยันทำงานมากไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
แต่ต้องมาเสียชีวิตด้วยลักษณะแบบนี้ค่ะ
มีเรื่องกับผู้ใดบ่ กินเหล้าเมายามีบ่ ทำแต่งาน บ่ บ่ ทำแต่งาน รับจ้างกินก็เงินกิน เสียใจหลาย เสียใจ เสียใจจนเว้าบ่ออกพู้นล่ะ เป็นลมจนบ่ออกเป็นลม เป็นลมหัวกันบ่ขึ้นถ้ามันก็กินมา กินมาก็ไปกินเราก็เพิ่งกับมันอะ เว้า ปกติบ่เพิ่ง ถ้ากินแล้วเว้ามึงจะเข้าถึงมาขามัน อืม แต่ปกติถือว่าเป็น
แม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่ให้อภัยเด็ดขาดเลยนะคะ